ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตำบลลำพญา
หลังจากที่คนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าจนหักโค้น

เพื่อวางกับดักเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบ
แต่ว่าเก็บกู้ได้ทันนะครับ

ก็มีการคุมเข้มการเข้าออกพื้นที่
เพราะว่าหวั่นคนร้ายลอบก่อเหตุ

เหตุการณ์กรือเซะเพื่อสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์ครับ
ทหารหน่วยเฉพาะกิจยาลา สิบหก และฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่ตรวจสอบระหว่างบ้านต้นหยีกับบ้านบาลุกา

หลังคนร้ายรอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าจนหักโค้น
ที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนวิทยุสื่อสาร
แบตเตอรี่ และเศษกล่องเหล็ก ห่างกันประมาณ หนึ่งร้อย เมตร
พบกล่องกระดาษสีเหลืองพันด้วยเทปดำ

เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด
ได้ยิงทำลายกล่องวัตถุต้องสงสัยดังกล่าว
ใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงสามารถเคลียร์พื้นที่ได้
จากการสอบถามชาวบ้านบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้น

จนตอนเช้าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน

พบว่าคนร้ายวางระเบิดเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าว

หลังเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่พบว่าคนร้ายได้ลอบวางระเบิดไว้อีกลูก
เพื่อสร้างกับดักเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบ
ชนวนด้วยโทรศัพท์มือถือแต่เก็บกู้ได้ทัน
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการตอบโต้หลังนายฮัมดีโตลูโบะแก่นนำคนสำคัญ
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวานนี้ ขณะที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดยะลา ประจำจุดตรวจเส้นทางเข้าออกเมืองยะลา
ตั้งด่านตรวจเข้มรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จะเข้าออกตัวเมือง
สิบสอง ปี เหตุการณ์มัสยิดกรือเซะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
โดยช่วงเวลาดังกล่าวของทุกปี กลุ่มคนร้ายจะปลุกระดมให้สมาชิกที่ซ่อนตัวอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ
ออกมาตระเวนก่อเหตุ แสดงศักยภาพของกลุ่มให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความหวาดกลัว
ต่อมาคนร้ายยังแขวนป้ายผ้าเขียนข้อความภาษายาวีด้วยหมึกสีแดงสามจุดที่อำเภอเทพาหนึ่งจุดและอำเภอสะบ้าย้อยอีกสองจุด
มีเนื้อหาระบุว่ายังคงเอกราช และการทำสงครามเป็นหน้าที่รายบุคคล ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
ด้านนายวรเชษฐ์พรหมโอภาสปลัดจังหวัดนราธิวาสเดินทางไปให้กำลังใจประชาชนที่อาศัยอยู่ในซอยละไม้อุทิศตำบลบางนาคอำเภอเมืองนราธิวาส
หลังคนร้ายลอบวางระเบิดจักรยานยนต์บอมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
และนับเป็นครั้งที่สามในรอบสิบปีที่คนร้ายลอบวางระเบิดในจุดดังกล่าวพร้อมทำท่อบังเกอร์ไว้บริเวณหน้าบ้านและร้านค้าเพื่อความอุ่นใจและลดความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นซ้ำ